ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยกระแสกระชายขาวเนี่ยโอ้โหฟีเวอร์มากเลยนะคะ
คือบางคนบอกว่าแหมถ้าเกิดวัคซีนยังไม่มาสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
ด้วยการทานกระชายขาวทีนี้พอความต้องการกระชายขาวมันเพิ่มราคามันก็สูงใช่ไหมคะ
พระอาจารย์แป๊ะค่ะไปขุดกระชายขาวด้วยตัวท่านเอง
ลูกวัดแบบเนี้ยโอ้โหไปขุดกระชายขาวมาแจกชาวบ้านในพื้นที่

พระธรรมแท้ถูกต้องพี่ต้นอ่า
นี่เห็นไหมพระอาจารย์แป๊ะแล้วไปขุดสวนใครอะ
ส่วนชาวบ้านอ้าวพระอาจารย์ไม่ได้ขุดที่วัดเหรอไม่ใช่

ของท่านนี้ค่ะคุณสมควรแย้มเกษตรอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวบ้านที่จังหวัดนครปฐมแหละ
เขาบริจาคให้วัดคือถ้าเกิดว่าตอนนี้ต้องควักเงินไปซื้อกระชายขาวนะ
บางพื้นที่ราคาพุ่งไปกิโลกรัมละสามร้อยบาท

บาทที่พัทยาชนบุรีคุณพ่อบอกว่าสามร้อยบาท

คือต้องอย่าให้เหลือซากอะค่ะถึงจะคุ้ม
คือไอ้ขนมจีนน้ำยาผมมันจะแพงขึ้นนะดิ
คุณก็หมดแล้วหมดสิทธิ์กินถั่วงอกอย่างเดียวเลย
ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะพระยะติธรรมมานุยุทธ
หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะแห่งวัดสว่างอารมณ์นะคะ
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็เมื่อวานนี้ระดมสรรพกำลังพระลูกวัดไปร่วมสิบรูป
กรรมการวัดก็ไปนะคะนี่พระครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะคะ
ช่วยกันขุดกระชายขาวในสวนเกษตรผสมของ
คุณสมควรแย้มเกษตรอายุห้าสิบแปดปี
ที่บ้านทุ่งรีตำบลทัพหลวงอำเภอเมืองนครปฐม
คือมาจากตำบลขุนแก้วไปขุดที่ตำบลทัพหลวงนะคะ
ขุดกันข้างตำบลแบบนี้แหละค่ะ
คุณสมควรเจ้าของสวนบอกว่า
คุณสมควรเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แป๊ะ
แล้วก็เป็นลูกหลานชาวตะบนขุนแก้ว
ที่วัดสว่างอารมณ์ตั้งอยู่นะคะ
ปัจจุบันย้ายครอบครัวมาทำสวนเกษตร

ตำบลทัพหลวงนะคะมีการปลูกกระชายไว้
ไร่กำลังแก่ได้ที่ด้วยนะคะ

ซื้อกระชายมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ทีนี้คุณสมควรคุณลุงสมควรบอกว่า
อย่ากระนั้นเลยหลวงพ่อแป๊ะพระอาจารย์แป๊ะ
เดี๋ยวจะให้ให้ฟรีเลย

โอ้โหดีมาก เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วน

แต่คราวนี้มันติดปัญหาตรงนี้ครับพระอาจารย์
ตรงไหนบอกอัตมามามา

เดี๋ยวมีพระลูกวัดกับกรรมการวัดไปช่วย

ก็มาทำความสะอาดล้างน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ

ได้กระชายขาวกี่กิโลกรัม
กิโลกรัม
กิโลกรัมเอาหมดสวนเลยใช่ค่ะคือถ้าเกิดเอาสามร้อยไปคูณกิโลกรัมละสามร้อยบาทนะคะ คุณหมดสวนแล้วมั้งเนี่ยครับ

ให้เลยค่ะคุณลุงสมควรบอกว่าก็ให้ไปทั้งหมดนั่นแหละ
แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเพาะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเก็บไว้กินเองที่บ้านด้วยนะคะ
หลวงพ่อแป๊ะหรือพระอาจารย์แป๊ะบอกว่าติดตามข่าวสารเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาตลอด
พอทราบว่ากระชายขาวมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย
และเป็นการช่วยป้องกันโรคโควิดได้ก็เลยคิดในใจว่าจะนำกระชายขาวไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ที่ตำบลขุนแก้วที่วัดสว่างอารมณ์นะคะได้ดื่มต้มกันบ้านละหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัม
เพราะเป็นห่วงชาวบ้านนะคะ พระอาจารย์แป๊ะขาขอบคุณท่านมากเลยนะคะที่
ห่วงชาวบ้านแล้วท่านน่ารักมากเลยนะคะ
เวลาคุณชนะไปกราบไหว้ท่านเนี่ย